แถลงมาจากสบคขึ้นมาสามหลักอีกแล้วนะครับ
เกือบสองร้อยครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
คุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้ผู้ที่ทำการแถลงข่าว
ก็เป็นคุณหมอเบิร์ตแพทย์หญิงอภิษมัยศรีมรังสรรค์
ผู้ช่วยโฆษกสวบคแถลงเรื่องของจำนวนผู้ติดโควิด สิบเก้า
วันนี้เป็นผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรายครับ
เป็นการตรวจพบจากระบบเฝ้าระวังและบริการ หนึ่งร้อยสิบแปด ราย
ตรวจเชิงลุกเจ็ดสิบสามรายครับแล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
เข้าสถานการกักตัวของรัฐเจ็ดรายด้วยกัน
ทำให้ตอนนี้ในประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รายครับ
เป็นติดเชื้อในประเทศหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหกราย
ตรวจคัดกรองเชิงรุก สี่พันห้าร้อยหกสิบแปด ราย หายป่วยก็เยอะนะครับนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายครับ แล้วก็ ผู้เสียชีวิตวันนี้มีข่าวร้ายว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพด้วยกันนะฮะ
ก็กลายเป็นเจ็ดสิบสามศพสะสมณตอนนี้นะฮะเป็นชาวจังหวัดสมุทรสาคร
เป็นผู้หญิงด้วยกับรายล่าสุดที่เสียชีวิตนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายที่เสียชีวิตเนี่ยอายุเยอะครับนะเจ็ดสิบสามปี
ท่านมีโรคประจำตัวคือเป็นโรคความดันโลหิตสูงสมองเสื่อมแล้วก็เป็นโรคลมชักด้วย
พื้นเพก็เป็นคนสมุทรสาครนี่แหละครับ
ติดเพราะว่าเขามีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
คือคนในครอบครัวเขาติดเชื้อมาก่อน
แล้วเอาเชื้อเข้าไปติดที่ผู้หญิงคนนี้อีกทีหนึ่ง
ก็เป็นรายที่เจ็ดสิบสามที่เสียชีวิต
ตั้งแต่วันที่สี่มกราคมเขาเริ่มมีอาการครับคุณผู้ชม
ไอมีเสมหะอ่อนเพลียต่างๆแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
เพราะว่ามีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อมาก่อนหน้านี้
ปรากฏว่าก็ติดโควิด๑๙ไปเพราะว่ามีประวัติไปสัมพันธ์กับผู้ติดเชื้อมาก่อนหน้านี้
มผลยืนยันออกมาว่ามีเชื้อ
ร่วมกับมีอาการเหนื่อยมากขึ้นก็ต้องไปทำการเอ็กซาเรย์ปอด
พบว่าอักเสบรุนแรงแพทย์ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลตักศิลป์นะฮะ
โดยระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบมกราคมแนวโน้มเหมือนจะดีขึ้นนะครับ
จนสามารถเอาเครื่องช่วยหายใจออกได้แต่แต่เขากลับมามีเสมหามากขึ้น
แล้วมันก็เหนียวข้นนะและยังไม่มีแรงขับเสมหะออกมาเองด้วย
คุณหมอก็ต้องทำการดูดเสมหะออกเป็นระยะ
จนวันที่ยี่สิบสามมกราคมผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวแล้ว
แล้วหัวใจก็หยุดเต้นในที่สุดนะฮะแพทย์ต้องทำการกู้ชีพขึ้นมา
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีแต่ผู้ป่วยนั้นก็ไม่มีการตอบสนอง
เสียชีวิตตอนตีหนึ่งครึ่งของวันนี้
ก็ถือว่าเป็นรายที่เจ็ดสิบสามของประเทศไทยที่เสียชีวิตจากโควิดสิบ
เก้า ยังเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเพราะว่าส่วนใหญ่คนหนุ่มสาวที่พอมีกำลังเนี่ย
กลับเอาโรคไปติดคนที่อยู่ที่บ้านผู้สูงอายุ
นะคะก็ทำให้อาการของโรครุนแรงมากขึ้นจนเสียชีวิตก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ